กลับมา on tour กันต่อนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ได้พบกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเผ็ดปราบเซียนแบบไทยและลักซาจากประเทศสิงคโปร์กันไปแล้ว
คราวนี้เอาใจคนรักเส้นญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยแหละค่ะ เพราะคุณน็อตของเรารออยู่ที่ร้านแล้ว คุณผู้ชมรีบตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เมนูเส้นอนาชาติร้านที่สามนะครับเอาใจคนรักเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ
เขาได้นำเอาราเมงต้นตำรับจากซัปโปโรมาไว้ที่นี่ แถมยังรวมราเมงจาก สาม ภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ที่เดียวครับ
เพราะฉะนั้นคนรักเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ราเมนหรือบะหมี่น้ำของญี่ปุ่นนั้นนะคะมักจะรับประทานคู่กับเนื้อหมู สาหร่าย คามาโบโกะ ต้นหอม
บางครั้งก็จะทานกับข้าวโพด โดยราเมนนะคะจะมีการปรุงแต่งรสและเลือกใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันตามแต่ละภูมิภาคในประเทศนั่นเอง
โดยประวัติศาสตร์มีการบันทึกไว้ว่าโทกุงาวะมิสึกุนิขุนนางใหญ่ได้รับประทานราเมนในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด
ในช่วงยุคเมจิ โดยที่มาของราเมนเชื่อว่ามาจากประเทศจีน ถึงแม้ว่าจะไม่มีประวัติศาสตร์บันทึกไว้แน่ชัด แต่ก็ยังมีสมมติฐานอีกหนึ่งก็คือ ราเมนเพี้ยนเสียงมาจากคำว่าลาเมียนในภาษาจีนที่หมายถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นวดด้วยมือ หรือคำอื่นๆที่ออกเสียงใกล้เคียง

จากสามภูมิภาคมาไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นมิโซะราเมน หรือราเมนสูตรเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น ที่มีต้นกำเนิดจากเมืองซัปโปโรที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั้งปี จึงใช้มันหมูเป็นส่วนผสมในราเมนค่ะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย ต่อมาก็คือโชยุราเมน ราเมนสูตรซีอิ๊วญี่ปุ่น ขึ้นชื่ออยู่ในมหานครโตเกียว ซึ่งมีวัตถุดิบหลักในน้ำซุปเป็นซอสโชยุ และชิโอะราเมน หรือราเมนสูตรเกลือ ซึ่ง
เกาะคิวชูค่ะ เพราะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น และเต็มไปด้วยเกลือคุณภาพดี จึงนำมาปรุงเป็นราเมนรสเลิศอย่างที่ได้เห็นกันนี้แหละค่ะ นี่ครับมารู้จักกับเชฟครับเชฟโคซังครับมาจากฮอกไกโดเลยครับ สวัสดีครับโคซัง แหมนึกว่าดุจริงๆใจดี ว่าติงตอง ติงตองครับ นี่พูดภาษาฟังภาษาไทยรู้เรื่อง นิดนึงพูดไทย สวัสดีครับ ใจดีครับใจดี ทิ้งทองครับ ทิ้งทองครับ นิดนึงครับ
มีสาขาเดียว ใช่ครับผมก็เป็นร้านเล็กเล็กนะครับมีเคาน์เตอร์แค่สิบที่ สิบที่
นาทีเขาไม่คิดขยายสาขาเหรอที่ญี่ปุ่น ราเมงที่จะอร่อย

เพราะฉะนั้นสาขาเดียวเป็น unique ไปเลย

ร้านบิชามอนที่ซัปโปโรนี้นะคะเขาถือเป็นเจ้าดังเลยแหละค่ะ
ขนาดร้านตั้งอยู่ในซอยที่มีราเมงอยู่ทั้งซอยเนี่ย
คนยังแน่นร้านแถมยังต้องต่อคิวรออีกด้วย
เรื่องรสชาติคงไม่ใช่เล่นๆแล้วล่ะ
ค่ะ แต่เห็นหนุ่มๆอย่างนี้เนี่ยประสบการณ์การทำราเมงกี่ปีละ สิบปีอยู่ที่บิชามอนที่ ที่ซัปโปโรเลย วัฒนธรรมการรับประทานรา สิบปีครับ สิบปีแล้วครับ ครับ ครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากรู้แล้วว่าไอ้วัตถุดิบ
ชั้นเลิศของซัปโปโลที่ว่ามิโซตัวนี้
เป็นเอกลักษณ์ของซัปโปโลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง

อันนี้คือมิโซเลยซัปโปโรมิโซนะครับ
ถ้าถามว่ามิโซเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก

อันนี้คือเป็นการรวมกันเต้าเจียวสิบชนิด

วิธีในการคัดเลือกเต้าเจี่ยวเนี่ยเราเลือกยังไงครับ

มิโซะตัวนี้ชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าตัวนี้อร่อยหรือเปล่า
เขาใช้เวลาคัดเลือกว่าจะใช้ตอนไหน
นี่ก็เลือกมาสิบสิบเจ้าแล้วก็ต้องมาหมักอีกสิบวัน

คือหลักแล้วไอ้ตัวซัปโปโลลาเมงเนี่ยก็คือจะมีมิโซะอย่างเดียว

สร้างก่อนนะ อันนี้หมู หมูนะครับ หมูชาชูนะฮะเป็นหมูชาชูนะครับครับผม
หมูชาชูคืออะไรใช้หมูส่วนไหนแล้ววิธีการทำทำยังไง

ห้าชั่วโมงใช้หมูส่วนไหนครับ

หมูสามชั้นมีส่วนผสมอย่างอื่นไหมต้มต้องใส่ซอสอะไรไหมมีกับใส่ซอสอะไร

มีเกลือ น้ำผึ้งน้ำ

เมนูราเมนของทางร้านนะคะนอกจากจะต่างกันที่วัตถุดิบหลักในการทำน้ำซุปแล้ว
ยังแตกต่างกันที่หมูชาชูที่ใส่ในแต่ละเมนูอีกด้วยค่ะ
โดยในมิโซราเมนนั้นนะคะจะใช้หมูส่วนสันคอ
โชยุราเมนจะเป็นสามชั้นม้วน
และชิโอราเมนจะใช้หมูสามชั้นแผ่นนั่นเอง
ราเมนสามแบบสามสไตล์นี้นะคะจะมีรสชาติและความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังไง
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปเยือนที่ร้าน ก็อย่าลืมไปชิมราเมนให้ครบทั้ง สาม สไตล์นะคะ
เรามีมิโซะแล้วมีหมูแล้วอันนี้อะไร

ใส่อะไรใส่ท้องเพาะ

ใส่หอมญี่ปุ่น ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นลงไปด้วย ถูกต้องครับ

ผสมไปในนี้แล้วแล้วทำไมต้องใส่หอมใส่กระเทียมใส่ขิงเพื่อ
พักคงพักมาครับ พัก
ให้หอมผัก ให้หอม ให้หอมผักขึ้นมาโอ้โหนี่
ไม่ใช่ว่าแบบว่าแค่น้ำมันหมูอย่างเดียวนะต้องมีการใส่ส่วนผสมต่างให้มีความหอมเข้ามาด้วย

นำเข้าแป้งสาลีจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาทำเส้น

แล้วไม่พอเราต้องเลือกน้ำที่จะต้องมาหมักแป้ง ใช่ ใช่湖 น้ำนี่เหรอแล้วเรา

Alkaline water. น้ำแร่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม อ่า น้ำแร่นี่แหละ น้ำแร่ธรรมชาติ แบบดี ใช่ そうธรรมชาติそう
สมไข่ ใช่ครับก็คืออย่างที่บอกแป้งเอามาจากที่นู่นแล้ว น้ำแร่ก็ต้องเลือกน้ำแร่อย่างดี ครับ
อันนี้เหมือนเลยไหมคุณภาพเท่ากับที่นู่นเลยไหม ครับ

ไปที่อะไรนะอ่า ไปที่โรงงาน

แล้วก็สั่งว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะ

แล้วเอกลักษณ์ของเส้นซัปโปโรราเมงเป็นยังไงครับเอกลักษณ์
に絡むようにこうストレートじゃなくてうねってるの、ウェーブ。はい。
คือจะสังเกตได้ว่าเส้นเมงของเขานะครับผม

อันนี้เส้นซึ่งไม่ใช่ซัปโปโรราเมงอะ

อย่างนี้อะจะเห็นได้ชัดนะฮะโดยขนาดของเส้นเองก็ตาม มันเกิดจากอะไรไอ้ความอยาก これは。
ープに絡むように。 เขาบอกว่าทำไมที่ที่น้ำซุป。
ทำไมถึงต้องเป็นหยักแบบนี้
เพราะว่าให้น้ำซุปมันเข้าไปในเส้นเวลาเราสูดปลื้ด อ๋อ

นี่คือเอกลักษณ์ของเส้นซัปโปโลราเมงเลย

อันนี้พอนั่นน้ำซุปก็ไหลไปเลยไม่เข้าปาก
รสชาติของน้ำซุปมากกว่าอร่อยกว่า

นี่ก็คือเอกลักษณ์ของเส้นซัปโปโลราเมงนะครับ
ซึ่งเขาใส่ใจดีเทลถึงขนาดนี้เลยนะครับผม

ครับว่ารสชาติมิโซที่ผ่านการหมักมายาวนาน
รวมถึงเส้นที่ต้องเลือกวัตถุดิบชั้นดี
และใส่ใจในคุณภาพแบบนี้เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
อร่อยครับ อร่อยทำให้กินหนึ่งจานได้ไหม
ได้ครับใส่หัวใจ อะไรนะครับ ใส่หัวใจด้วย

ครับพ่อ เชฟทำเลยนะ โอเค ครับ โอเค เชส
ฮั่นแน่อยากเห็นหน้าตาของมิโซะราเมน

ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมต้องอดใจรอสักครู่
ตอนนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้าฟินแน่นอน